พอพูดเรื่องสุขภาพนึกขึ้นได้ต่อเลย
ไหนก็วิ่งกันมาตั้งแต่ตีห้าแล้วนะคะ
สำหรับเก้าคนละเก้ากับพี่ตูนนะครับ
กลับมาอีกแล้วนะคะในปีนี้ก็ยังระดมทุนกันอยู่นะคะ
หาเงินซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับพื้นที่ภาคอีสานนั่นเอง
พี่แจ๊กกะรีนของเรายังเกาะติดบรรยากาศอยู่นะคะ
ตอนนี้ไปถึงจุดที่สิบแล้วหรือยังไปติดตามกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะแจ๊กกะรีนมารอทีมเก้าคนละเก้าค่ะ
บรรยากาศอยู่ด้านหลังค่ะตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ
รออยู่ที่จุดที่เก้านะคะจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานเหนือ
มายังปั๊มน้ำมันอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีค่ะ
โดยตลอดทั้งวันนี้นะคะก็มีศิลปินดารามาร่วมวิ่งกันมากมาย
ทั้งสิบจุดเลยค่ะระยะทางจากหนองคายเข้าสู่ตัวเมืองอุดรธานี
กว่าหนึ่งร้อยกิโลค่ะไม่ว่าจะเป็นโดมปกรณ์ลำนะคะ
คุณพุทธจุ๋ยคุณตุ๊กกี้สามช่าเต๋อฉันทวิทย์แบงค์ทิติ
แล้วก็ทีมนักแสดงวัยรุ่นจากค่ายนาดาวด้วยค่ะ
เอาจริงถึงแม้ว่าข้างนอกจะร้อนแต่ข้างในนี่อบอุ่นและเย็นมาก
ครับเพราะว่าเหมือนแบบทุกก้าวที่เราวิ่งไปก็คือบุญบุญบุญบุญ
ครับครั้งแรกเลยครับผมก็ก็ร้อนแล้วก็เหนื่อยมากๆแล้ว
แต่มันทำให้เราเข้าใจเลยนะว่าแบบการออกมาวิ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
มันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะทำก็ได้มันต้องมีแรงใจแรงกายเยอะมาก
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาร่วมทำบุญด้วยกันนะฮะคนละไม้คนละมือง่ายมาก
ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากออกมาข้างนอกกลัวร้อนหรือว่าไม่มีเวลาไม่มีสะดวก
อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถร่วมบริจาคได้ง่ายๆเลยครับ
และที่เห็นจากจุดนี้นะคะมองลงไปค่ะด้านหลังเนี่ยค่ะ
พี่ตูนนะคะแล้วก็ทีมนักแสดงกำลังวิ่งมาค่ะฝ่าสายฝนมากันเลยนะคะ
แล้วก็อัปเดตนะคะล่าสุดพี่ตูนและคุณก้อยรัชวินค่ะ
จะนำทีมวิ่งในจุดที่สิบซึ่งจะสิ้นสุดที่โรงเรียนบ้านโนนหยาดน้ำเกลี้ยง
ในเวลาสองทุ่มครึ่งค่ะก่อนจะหยุดพักนะคะ
แล้วก็พรุ่งนี้มาลุยกันต่อเข้าเมืองขอนแก่นนะคะ
ในเวลาหกโมงเช้าค่ะ
นาวีกลั่นเทศถ่ายภาพจักรีนไทยรัฐทีวีรายงาน
ค่ะ กำลังใจให้กับทีมวิ่งเก้าคนละเก้าทุกคนแล้วก็พี่ๆนักข่าวด้วยนะคะสู้ๆค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ต่อไป